ถ้าข่าวนั้นว่าโหดแล้วนี่ก็โหดไม่แพ้กันนะคะ
สุราธานีค่ะ

ติดยาคลุ้มคลั่งแล้วก็หลอน
เอาท่อนเหล็กอะค่ะตีเมีย
ทะเลาะกับเมียเรื่องเงินหลอนยาอยู่แล้วด้วยก็ตีเมีย
ตีเมียตายเสร็จตีตายเลยนะคะ
ตีเมียตายเสร็จปุ๊บไม่พอตามเข้าไปตีลูกสาวตัวเองอะ
น้องอายุแค่ขวบครึ่งตีลูกจนตาย
ศพเมียเนี่ยลากมาไว้ลานดินหน้าบ้านเอากระเบื้องเอากระเบื้องปิดทับเอาไว้อำพราง
ศพลูกลากไปไว้หลังบ้านเอากระเบื้องปิดทับเอาไว้อำพรางเหมือนกัน
ผ่านไปสามวันญาติฝั่งเมียรู้เรื่องแล้วเขามาตามหาที่บ้าน
โอ้โหภาพที่เขาเจอนี่เขาบอกเขาช็อกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพอทำกันทำกันรู้เกลาแล้วใช่ไหม ถึงแน่ระดับไหนกันเบต้อง ให้กัน ใช่ไหมพี่ผมก็ยอมรับในสิ่งที่พี่ทำให้ ครับ อ่า โอเค อืม แล้วได้ไปกินข้าวกี่วันแล้วนี่อย่าลืม ป่าโพดกับป่าแตงแต่ ต้องปรึกษาผม ผมอยู่ตรงนั้นเลยดีแล้ว นั่นเนี่ยอ่านั่นอะไปดูแลตา ใน ที่ทางนั้นเนี่ยผมก็ยังทั้งหมดนั้นเนี่ยผมมาขายไหมขายก็เท่านั้นเนี่ยของพี่กุ๊กก็ต้องทำให้ถูกเดี๋ยวพอนั้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ฮะ อะไรแล้ว ยังยังยังยังกี่ไรเลยลุง ยัง กี่ไรล่ะ
มีปัญหาที่ผมว่าเดี๋ยวทำไมอันผมโคนผมไม่โคน
สภาพค่ะนี่สภาพผู้ก่อเหตุนะคะพูดไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือลักษณะน่าจะยังไม่ส่างน่าจะยังหลอนยาอยู่อะค่ะ

มาจับตัวนายสิทธิชัยมุณีพรมหรือว่านายซีอายุสามสิบเอ็ดปี
ก่อเหตุฆ่าลูกฆ่าเมียตัวเองนะคะ
ภรรยาอายุสามสิบสี่ส่วนลูกสาวอายุแค่ขวบครึ่ง

ให้ไปดูไร่ไปดูไร่แตงไปดูอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยจริง

อยู่ที่ลานดินหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลปากฉลุย

ศพภรรยาอยู่ลานดินหน้าบ้านทิ้งไว้แบบนี้เลย
แล้วก็เอาแผ่นกระเบื้องมาวางทับทับไว้เพื่อจะอำพราง
ส่วนหลังบ้านพบร่างของลูกสาววัยขวบครึ่งมีแผ่นกระเบื้องทับอยู่เหมือนกัน
เบื้องต้นเหมือนจะเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองวันนะคะ
สอบปากคำพี่ชายของนางสาวดนฤดีนางสาวดนฤดีคือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาบอกเขาตั้งใจเอาอาหารไปให้น้องสาวแต่พอไปถึงบ้านเขาช็อกผงะไปเลย
เพราะว่าเจอร่างน้องสาวอยู่ในสภาพนอนตายอยู่กลางลานดินแบบนั้น
เขาตกใจมากพอมองเข้าไปในบ้านก็เห็นน้องเขยเนี่ยซ่อนตัวอยู่ดูมีพิรุษ
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับ
พอเจ้าหน้าที่ไปจับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพ.
เรื่องต้นยอมรับว่าก่อเหตุจริงบอกสามวันก่อนทะเลาะกับเมียเรื่องเงิน
แล้วก็เลยเอากระเบื้องมาปิดอำพลางศพเอาไว้
ไปฆ่าลูกเลยเหรอพี่ เหตุการณ์มันต่อเนื่องเกินมันมีเหตุการณ์มีคนมาทำร้ายผมก่อน พี่อยู่กับศพได้ไงรู้ไหมว่าเขาตายแล้ว นั่นแหละผมไม่มีใครไปช่วยอย่างนี้ผมว่าให้เขาไปช่วยผมสักคนนั่นแหละผมพยายาม นั่นแหละทีนี้ผมให้เขานั่นแหละผมไปอยู่ข้างในดีกว่าให้เขาได้ไปไปที่วัดโกนให้เขาน้องมันไปไม่มีใครไปช่วยผม รู้ไหมว่าเขาตายแล้ว

แต่ก็มีสติบ้างไม่มีบ้างบอก
ผมฆ่าเมียก่อนฆ่ากี่ทีตีกี่ทีผมตีหลายครั้ง
แล้วทำไมต้องไปฆ่าลูกบอกเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง

เพราะมันมีเหตุการณ์หนึ่งมีคนมาทำร้ายผมก่อน

บอกให้ไปอยู่วัดบอกไม่มีคนมาช่วย
นี่บอกแม่ลูกยังไม่ตายครับ
คุณแม่ซีนกับเปิ้ลคิดถึงนะครับ
แม่มีพี่อะไรไม่รู้เรื่อง
แล้วก็หลังนี่พิมพ์ตัวเลขอะไรอ่านไม่ออกแล้วอะค่ะ
แต่ขึ้นมาแค่ว่าแม่ลูกยังไม่ตายครับ
คือดูทรงแล้วก็ยังไม่น่าได้สติอะค่ะ

คิดว่าเออมันข้ามวันมาแล้วมันคงจะได้ส่างบ้างแล้วล่ะ

เป็นยังไงฮะ ตอนนั้นอาการเป็นยังไง

ก็ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่นให้กลับมาอยู่บ้านนั่ง
ได้มีน้ำกินได้ก็ได้ถ้าได้เกิดใหม่มาได้
ก็เลยมาอยู่ด้วยกันไหมแล้วแก้ตัวไหมนะ
เออแล้วนี่จะเลิกยังจะเลิกหรือยัง
เลิกแล้ว สูบยาจนไม่อยากแล้ว
เออ เนี่ยเห็นไหม เป็นพิษเนี่ย

เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่นะเอาใหม่นะ
บอกว่าอยากให้วิญญาณลูกเมียยังอยู่ที่บ้านไม่อยากให้ไปไหน
ตำรวจก็บอกว่าก็นี่คงจะเริ่มสั่งบ้างแล้วล่ะ
ถึงพูดขึ้นมาได้ว่าพ่อรู้ว่ามันผิดพ่อขอโทษลูกไปจากพ่อแล้ว
บอกว่าถ้าเป็นไปได้เกิดชาติหน้าก็อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก

คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเขาบอกเขาเลิกแล้ว
เหลือแต่ยาเส้นกับใบจากอะไรนั่นใช่ไหม
ไปดูบ้านหลังเกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
คือมันยังคงมีพยานหลักฐานเหลืออยู่เยอะแยะเลยค่ะ
กระจุกผมของภรรยาเขาเนี่ยก็ยังตกอยู่
กลิ่นศพนี่ผมนะเนี่ย

หลังบ้านจุดที่พบศพลูกสาวเนี่ย
ชุดเด็กกองผ้าขวดนมยังอยู่

มีขวดน้ำกระท่อมด้วยนะคะต้นกัญชาก็รอบบ้านเลยนะคะ ตำรวจบอกหลังก่อเหตุเนี่ยซีจุดธูปด้วยนะ เรียก
ดวงวิญญาณลูกเมียกลับเข้าร่างบอกอยากให้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกรอบบ้านก็เลยเต็มไปด้วยก้านทูบค่ะ เนี่ยปักไว้อย่างเงี้ย อืม ไปที่วัดกันหน่อยนะคะวัดธรรมประดิษฐ์ ได้คุยกับแม่
แม่ของนางสาวดนฤดีแล้วก็ยายของหนูน้อยวัยขวบครึ่ง
โอ้โห แกด่าแบบ ไม่เลี้ยงเลยอะ เพราะ นี่ฆ่าทั้งลูกสาวแก
ฆ่าทั้งหลานสาวแก ด่าบอกโอ้โหนี่อยู่กินกันมาห้าปี
มีลูกหนึ่งคนมันก็เสพอยู่นั่นแหละเสพยากินกระท่อมสูบกัญชา
จนมันหลอนไปหมดแม่เตือนลูกสาวแล้วเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีก
บอกเอ้ยระวังนะเดี๋ยวมันจะคลั่งเหมือนเป็นแบบในข่าว
ลูกบอกว่าจะระวังจะระวัง แล้วมันเป็นยังไงอะ
มันฆ่าทั้งลูกแม่มันฆ่าทั้งหลานแม่โอ้โหเธอบอกเธอโกรธมากนะคะ
และจะไม่ขอโหสิกรรมให้เด็ดขาด
โกรธกันนี่ถ้าว่าจวนน่ะถ้าว่าจวนถ้าโลบ้าไปกันแต่ว่าถ้าไม่
ยกตายแต่ว่า มันไม่ตายก็ป้าตายกูควัน
ตายห้องเลย ความรู้สึกเราใช่ไหม ค่ะ
ลูกเราทำไมใช่ไหม นั่นไง

ตายควายลงเลยป้าไม่ยอมไม่เหลือ แล้ววันนี้เหมือนจะได้สติแล้วเขายกมือไหว้ขอโทษร้องไห้ จะเลิกยา
คนที่เขาสูญเสียค่ะมันเรียกอะไรคืนกลับมาหาเขาไม่ได้แล้วนะคะ
แม่แกก็พูดไปร้องไห้ไปนะคะ
ในทางคดีตำรวจสพเสวียดบอกว่า จนถึงตอนนี้

เพราะว่านั่งพูดคนเดียวนั่งหัวเราะคนเดียวอยู่ในห้องขัง

แต่ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดสุราธานีแล้วค่ะ

ก็พิษภัยยาเสพติดอะติดยามานานอะ
แต่ทีนี้คือจะยังไงมันจะต้องไปบำบัดก่อนไหม
แล้วค่อยเอามาลงโทษทางกฎหมายหรือลงโทษได้เลย
คือส่งไปให้ตรวจเนี่ยผมว่าตรวจก่อนคือหลอนจริงหรือหลอนปลอม
เดี๋ยวก็รู้ว่าหลอนจริงหรือหลอนปลอม